ส่วนประเด็นในต่างประเทศที่น่าสนใจนะคะอดีตรัฐมนตรีของแคนาดาค่ะ
ประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตกเสียชีวิตระหว่างที่เดินทางไปร่วมงานศพของพ่อค่ะ
นายชองลาปีแอร์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแคนาดาและภรรยา
รวมถึงพี่น้องอีกสามคนประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตก
ระหว่างกำลังเดินทางไปเมืองอิลเดลาแมดเดลีน ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของรัฐควิเบก
เพื่อร่วมงานศพของผู้เป็นพ่อนะคะ
แหล่งข่าวจาก ที วี เอ Network ที่ลาปีแอร์ทำงานอยู่รายงานว่า
สาเหตุการตกครั้งนี้เกิดจากสภาพอากาศที่เลวร้ายระหว่างเตรียมลงจอดที่เกาะแมกดาเลนในอ่าวเซนต์วอเรนส์ค่ะ
ด้านตำรวจท้องถิ่นรายงานว่าเครื่องบินลำนี้มีผู้โดยสารและลูกเรือรวม เจ็ด คน
และได้รับการยืนยันแล้วว่าไม่มีผู้รอดชีวิต แต่ยังไม่มีการเปิดเผยรายชื่อผู้เสียชีวิตนะคะ
ขณะที่คณะกรรมการรักษาความปลอดภัยในการเดินทางของแคนาดากล่าวว่ากำลังเร่งสืบสวนหาสาเหตุการตกของเครื่องบินลำนี้
แต่ด้วยสภาพอากาศที่เลวร้ายค่ะทำให้เจ้าหน้าที่สามารถเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุได้เร็วที่สุดก็คือวันพุธนะคะ
นายชองลาปีแอร์ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในสมัยของนายกรัฐมนตรีพอลมาติน ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ
และเป็นที่รักของบรรดาสื่อมวลชนและผู้ที่ร่วมงานเป็นอย่างมากค่ะ